อีกหนึ่งเรื่องที่จะทำให้คุณผู้ชมนอกเหนือจากรู้สึกดีแล้ว
ยังหัวเราะเฮฮาคิกคักคิกคักอยู่หน้าจอได้ด้วย

ไปดูการแข่งขันของเหล่าผู้สูงวัยที่ลีลาไม่ธรรมดา

จังหวัดบุรีรัมย์

เป็นยังไงลีลาแต่ละคนนี่นี่วิ่งเต็มที่แล้วนะ

ใช่แล้วล่ะครับบางคนก็สปีดหน่อย
เป็นการวิ่งหนีบไอ้กระบองอันนี้

วนไปวนมาใครทำครบจบเร็วที่สุดก็เป็น

เป็นการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านทั่วไป
แต่ไม่ธรรมดากับลีลาของเหล่าผู้สูงวัย

เป็นการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านมหาสนุก
เฮ้ยเขาจัดกันเป็นปีที่สองแล้วนะ
จัดโดยทางเทศบาลตำบล
ประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ
ก็ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุได้ออกกำลังกาย
ได้มาเจอหน้าเจอตาพบเจอกันพูดคุยกัน
สร้างความสามัคคีผู้สูงอายุเวลาอยู่ด้วยกัน
คนวัยเดียวกันโอ้ยคุยกันสนุก
สนุกสนานมาก ใช่ มีเรื่องเล่าเยอะ
ส่วนบรรยากาศภายในงานนะครับก็อย่างที่เห็น
สนุกกันสุดเวียงแล้วครับลืมลูกลืมหลานกันไปเลย
กันแล้ว นี่
วิ่งกระแทกลูกเปิกโอ๊ย

อันนี้อันนี้ตีปี๊บใช่ไหมคะ

ไม่ใช่โดนปี๊บค่ะคุณข้างอาจจะโดนอยู่แล้ว
เพราะว่าปิดตาไงแต่เขามีคนบอกทาง
ซ้ายซ้ายขวาขวาขวาอีกนิดนึงขวาขวาขวาอีกนิดนึงตกตกตกตกลงไปแล้ว โอ้ยไม่ตก
เขาเดินอาจจะไม่ตรงแต่อย่างน้อยก็ตีโดน
คือสองสีที่เขาแบ่งสรรกันนะก็คือสีชมพูกับสีฟ้า
แล้วกีฬาที่เขาแข่งขันมันมีอะไรบ้างอย่างที่เห็นผม
จะเล่าให้ฟังเพราะว่าการแข่งขันมันต้องมีชื่อ
อย่างเช่นกีฬาตีกอล์ฟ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

ก๊อฟบกฮะไอ้ที่เอามะเขือยาวมาผูกเอาไว้ตรงเอว
แล้วก็โยกไปโยกไปตีก๊อฟ
คล้ายไอ้ลูกมะนาวที่วางไว้กับพื้น

แล้วก็มีกีฬาวิ่งผลัด วิ่งผลัดแต่งตัว
ปกติวิ่งผลัดนี่คือจะใช้ไม้ใช่ไหมในการผลัดกันไป
คราวนี้ใช้อะไร ไม่นี่นี่ใช้ไอ้นี่นี่
โอ้โห เป็นคล้ายกระบงกระบอง แล้วที่ผมบอกว่ามีการแข่งขันแต่งตัวด้วยเนี่ยนะ
ก็คือการแต่งหน้าแต่งตาด้วยอีกต่างหากก็คือการปิดหน้าแต่งตาแบบนี้
อ๋อ นั่นไง นี่ ใช่ครับขยี้หน้าเลยเนี่ยเป็นไง ต้องเน้นความเร็วเหรอคะ
อ่า ค่ะ แล้วก็เสร็จปั๊บ โอ้ เวลาเวลาเขาแต่งหน้าที่เขาทำยังไงต้องลงรองพื้น แต่งแต่งปิดตาด้วย
รองพื้นทาแป้งค่ะเขียนคิ้วอ่าเขียนคิ้วเห็นไหมทาตาทาแก้มทาปาก ครับ
ประมาณนี้ตามขั้นตอนไป อันนี้คือแต่งด้วยการทาลิปสติกด้วย
มันจะได้มีสีฉ่ำว้าวแล้วดูดูโปะอะไรน่ะ ทาแป้งทาแป้งแป้งฝุ่นแป้งฝุ่น
ทาแป้งให้หน้าเนียน ค่ะ แข็งด้วย พอเสร็จปั๊บแหมอยากจะเห็นผลงานเหลือเกิน
ว่ามันเป็นยังไงกับสองสีนี้เอาไปป้าย เปิดตาออกมาหน่อย ดูผลงานตัวเองค่ะ
ไงเป็นไงเป็นไง แหม นายแบบนางแบบอยากจะแต่งให้คืน

ตัวไร ภูมิใจในผลงานมาก
เนี่ยครับมันเป็นกีฬาที่สร้างความสนุกสนานให้กับคนในพื้นที่คน
ชุมชนและที่สำคัญมันสำคัญที่สุดก็คือการสร้างความสมัครสมานสามัคคีนั่นเองครับ
แล้วก็ให้ผู้สูงอายุอารมณ์ดีอยู่คนเดียวจะได้ไม่เหงาไง
พอมาอยู่กับเพื่อนแล้วก็มีความสุขมีรอยยิ้มอายุก็จะยืนยาว
ร่างกายก็จะแข็งแรงใช่ไหมล่ะคุณผู้ชม